ไปดูเรื่องราวแปลกของเปลวไฟกันหน่อยคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าเปลวไฟที่จุดกันแบบนี้
มันมีลักษณะคล้ายๆกับพญานาคได้ด้วยเหรอ?
ดู คุณว่ายังไง อุ๊ย

แต่ว่าช่วงนี้อากาศหนาวเขาก็อาจจะจุด

ช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณศรีสมุทรอยู่ดีอายุเจ็ดสิบสามปี

บ้านเลขที่หนึ่งหกสามหมู่สองตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาจุดกองไฟผิงแก้หนาวกัน
โดยใช้ใบไม้จากต้นปามแห้ง

และเอามาก่อกองไฟผิงแก้หนาว

แล้วเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็คลิปวิดีโอของพ่อไว้
หลังจากที่จุดไฟแล้วไฟมันก็เริ่มลุกเปลวไฟก็ขึ้นมานะเนี่ย

เปลวไฟก็ลุกปลิวแกว่งไปแกว่งมาเพราะมันมีลมด้วยถูกไหม

เปลวไฟเนี่ยจะลุกโชนเหมือนรูป หัวหรือเสียนของพญานาคเลย

เพราะว่ามันเป็นวีดีโอมันจะเคลื่อนไหวไง

คือทุกคนตกอกตกใจหมดเลยเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้

พญานาคมาให้โชคไหม
นี่แหละไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันดีกว่าตามความเชื่อว่ากันไป
แต่ถ้าดิฉันดูแบบนี้ ถ้าดูแบบคนประเภทคนดูหนังดูการ์ตูนเยอะ มังกร
มังกร ใช่ เหมือนเหมือน มุมนี้ใช่เลย เออเหมือนมังกรแบบ
ขึ้นมาจากเปลวไฟอะในในการ์ตูนอะ มาแบบมันหน้าตรงอะแต่ว่าข้าง
ถ้าเป็นมังกรแสดงว่าที่นี่เขามีดากอนบอลครบทุกลูกแล้วใช่ไหม

แล้วแต่จินตนาการของใครของมันเนาะ ใช่ค่ะ
แต่บอกตรงไฟเวลามันลุกถ้าถ่ายภาพนิ่งมันก็จะประมาณอย่างนี้